แต่พอมีผลอย่างเป็นทางการหลายทีมก็มีการเสริมทัพที่น่าตื่นตาตื่นใจเลยนะครับ
เมื่อวานนี้ว่าได้ดึงอองทูหรือว่าอองตูนะครับ
กองหน้าทีมชาติเมียนมาจากยาดาบอลไปที่เรียบร้อย
ซึ่งก็สอดคล้องกับที่ก่อนหน้านี้
ยาดาบอลได้โพสต์ข้อความแล้วก็รูปภาพระบุว่า

เตรียมจะย้ายซบทีมดังในศึกโตโยต้าไทยลีกซีซั่นหน้าครับ
ก็ถือว่าเป็นการยืนยันคอนเฟิร์มนะครับว่าจะมาเล่นในศึกไทยลีกแน่นอน